ลุงตู่นะฮะลงตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ย
เดิมทีไปอีกพิกัดนึงเนี่ยมีแต่เสียงเชียร์
ลุงตู่สู้ๆ แต่มารอบนี้เนี่ยคนละขั้วเลยฮะไล่ลุงตู่ฮะไล่ดังขนาดไหน ครับ
คนบนรถเนี่ยที่ยืนด้วยกันรอบลุงตู่เนี่ยหน้าซีดทุกคนเลยฮะ
คุณสุประโชคครับเขียนใส่กระดาษให้หน่อยว่าที่เซ็นเซอร์ไปเนี่ย อะไรครับ
ผมทราบดีขัดใจคุณนัทพงศ์
คือฟังแล้วมันพูดอะไรกันเนี่ยเขาปล่อยเสียงอะไรกัน
อันนี้เดี๋ยวไม่ได้ดราม่านะ

เอาเอาเอาเขียนเหรอฮะ ฮะ เออเดี๋ยวค่อยเขียนมาก็ได้ เล่าก่อน
ไหมคะ เขียนให้ไหมคะ อะไรนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ
คือมีการไอ้จุดตู่คือไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอะอยู่เนี่ย
นะฮะ ไอ้ ตู่เนี่ย เป็นแบบนี้แล้วดังสะท้านขนาดไหน อ่า อ่า อ๋ออ๋อ
จนกระทั่งล้อรถของเจ้าหน้าที่ลับตา โอ้ตะโกนใส่แบบนั้นเลยเหรอ
แล้วนิ่ง ยืนไม่มีใครกล้ามองหน้าใครบนรถเลยอะ ไม่ สนใจ เลยอะ
เมื่อคุณเห็นไหมตอนที่ได้ยินไอ้จิ๊ตู่ไอ้ตู่เนี่ย
ไม่ได้มีใครกล้ามองหน้าใครบนรถเลย
เป็นคณะราษฎรเป็นกลุ่มคณะราษฎรในพื้นที่ของจังหวัดชายภูมิ
คือเดิมทีถ้าไปพิกัดอื่นเนี่ยเขาเกณฑ์คนมารอรับ
ลุงตู่สู้นะลุงตู่สู้เด็กกับเด็กก็มา โอ้โห แต่รอบนี้ของจริงมา
สถานเลยจะไปไล่เขาจะไปห้ามเขาไม่ทันแล้วฮะ และตะโกนร้อนแรงขนาดนั้นตอนแรกที่ตะโกนเนี่ยลุงตู่คือรถมันก็เสียงดัง อืม

คราวนี้เงียบเลยพอตอบกลับมาเงียบเลยฮะ
นี่คือภารกิจของนายกประยุทธ์จันโอชา
ลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็มีสอสอตอนแรกก็อบอุ่นดี

เพราะมีสอสอไม่จังหวัดชายภูมิมาจากลายล้อมเลย
มาให้การต้อนรับหลายสิบคนมีใครบ้าง
ท่าน วิรัตรัตนเศรษฐ์ท่านไผ่ลิก

ศิระเจนจาคะ ท่านส สศิระเจนจาคะย่านแจ้งวัฒนะนี่ไปทุก ที่ ไปทุก ที่ ทุกทุกที่ คือหลักสี่
ปกติต้องไปกับลุงป้อม แต่ว่ารอบนี้ไปนู่นเลย อ่า
ไปรอรับลุงตู่นู่นที่จังหวัดชายภูมิท่านสสศิระก็ไปด้วยนะฮะ
แต่ลุงตู่ไม่หวั่นไหวเห็นไหมสู้นี้
แล้วลุงตู่ก็ได้ตอบคำถามหลายคำถามเหมือนกัน
นักข่าวก็ถามว่าเนี่ยพอมาถึงนี่แล้วตกใจไหม
กับคำด่าคำไล่เนี่ยลุงตู่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาหรอก
ว่าเข้าใจดีว่าเหตุการณ์การเมืองมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เอาจริงถามว่าถ้าเป็นคนมาคัดค้านแบบนี้แล้วเนี่ย

ลุงตู่เนี่ยไม่อยากจะตอบคำถามนี้เลยมีบรรยากาศฮะ
มันถึงใจกันอยู่แล้วล่ะ นะ ผมก็รู้ว่าทุกคนก็ต้องรู้ว่าผมเป็นห่วงเป็นใยเขาแค่ไหน คนทั้งประเทศเป็นหน้าที่ของผม ครับ อืม แล้วแล้วคนที่มาคัดค้านล่ะคะท่านจะบอกเขาว่ายังไงดีผมไม่บอกหรอกผมบอกแต่เพียงว่า ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นในเวลานี้นะ

ลุงตู่ก็เลยเดินไปเลยก็ไม่ตอบคำถามอื่นใดนะครับ

ถ้าเป็นแบบนี้สถานการณ์น้ำปีหกสี่กับปีห้าสี่
สถานการณ์น้ำมันจะรุนแรงเป็นมหาอุทกภัย เหมือน กันไหมเอ่อเอา เปรียบเทียบกัน

ลุงตู่ก็บอกว่าไม่รู้ไปถามฟ้าผมไม่รู้อะ
ไปถามฟ้าเอาเองก็แล้วกันเออผมถามฟ้าไม่ได้ แล้วใครจะคุยกับฟ้าได้
เพราะฉะนั้นผมเองตอบคำถามที่คุณถาม

วันที่กรมชลประทานหน่วยงานบริหารจัดการน้ำเขาออกมา
มีข้อมูลทางวิชาการยืนยันยืนยันว่ายังไงก็ไม่ถึงห้าสิบ

ต่อไปนะฮะตอบแบบนี้ก็คือแบบอาจจะรีบตอบ

ภารกิจท่านเยอะ นะฮะเอาขณะเดียวกัน ค่ะ
เหตุการณ์นี้ให้ท่านจำด้วยตาท่านไว้ก่อนนะครับ
แล้วมันมีผลสืบเนื่องไปกับอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งชมด้วยตาท่านอีกสักทีครับ วันที่ยี่สิบเก้า หกสี่ ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้า หกสี่ ยี่สิบเก้ากันยา ที่จังหวัดชัยภูมินะ อันนี้คือเพื่อนเพิ่งคลอดได้สองวัน มารับหน้าโรงพยาบาล ตรงกับวันที่นายกมา ลงพื้นที่ ดู แล้วคือเรือจอดเต็ม
แต่เราก็ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลืออะไรหรอก
เพราะว่าอันไหนที่เราช่วยช่วยกันได้ก็คือช่วย

ก็คือหน้าโรงพยาบาลเรือจอดแบบว่างว่างแบบ
ไม่มีใครมาช่วยเลยไม่มีใครถามด้วยซ้ำ

เพราะว่าเพราะว่ารอรับนายกค่ะ
ชัดเจนนะ มารอรับนายกกันจนเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่อยู่ให้บริการประชาชน
ถึงขั้นคุณแม่เพิ่งคลอดลูกมาได้สองวัน
ต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วเรือมี
แต่ไม่มีคนขับไม่มีคนเดินทางให้

ต้องใช้สระน้ำเป่าลมมาเป็นเรือ
พาคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับบ้าน
เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของเจ้าหน้าที่
รอรับลุงตู่ที่จังหวัดชายภูมิ
เขาบอกเลยไหมวันที่เท่าไหร่คือเมื่อวานนี้

กับภารกิจลุงตู่ของจริงนะฮะ